ทีนี้มาดูประเด็นดราม่าเรื่องของกล่องสุ่มคุณพิมพ์ริพายยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมยังไม่จบนะคะ
คือกล่องสุ่มเนี่ยรหัสรักหนึ่งเนี่ยราคากล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะหนึ่งหมื่น บาท
คนที่เขาได้ไปเช่นได้สร้อยคอทองคำได้รถจักรยานยนต์อันนี้เขาก็ดีใจ
แต่คนที่ได้ไปแล้วเปิดกล่องดูแล้วเขาบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็มี
คือมันมีตั้งแต่หนึ่งแสนก่อนกล่องละหนึ่งแสนแล้วมากล่องละหนึ่งหมื่น

คือผู้ที่เขาซื้อกล่องสุ่มของคุณพิมพ์ริพายเนี่ยโดยเฉพาะกล่องหนึ่งหมื่นเนี่ย
บอกว่าเข้าใจเข้าใจว่ามันคือกล่องสุ่ม
ก็ไม่ได้หวังว่าโอ้โหกล่องหนึ่งหมื่นที่ซื้อไปเนี่ย
จะต้องแบบได้ทองได้โทรศัพท์มือถือได้จักรยานยนต์
ได้อะไรที่มันแบบเกินหมื่นอะไรไปเยอะ

แต่อย่างน้อยมันต้องคุ้มค่าสมราคากับหนึ่งหมื่น
มันต้องใกล้เคียงกับเงินที่จ่ายไปเสียไปก็คือหนึ่งหมื่นบาท

แต่บางคนบอกได้เครื่องสำอางหมดอายุ
เครื่องสำอางแบบตลาดนัดก็มี

ทำไมดาราดังคนมีชื่อเสียงได้ของดีจัง
ทำไมชาวบ้านทั่วไปได้อะไรก็ไม่รู้

ซึ่งคุณพิมพิพายก็เคยออกมาพูดในไลฟ์ของเธออยู่

เธอบอกว่าเธอก็ไล่ตามรับผิดชอบให้หมดแล้วนะ

รับผิดชอบให้ตอนนี้เนี่ยจ่ายคืนไปแล้วสักประมาณ

คนที่ไปแกะกล่องแล้วนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
บางคนที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะได้เครื่องสำอางเกรดตาม

ในกล่องเนี่ยได้ไม่คุ้มกับเงินที่เสียไป
เขาเชื่อไหมคะว่าถ่ายรูปเนี่ย

ทำความเข้าใจกันใหม่นะเขาไม่ได้อยากได้

ไม่ได้อยากได้รถจักรยานยนต์ที่อะไรมันดูเวอร์ไม่ใช่
แต่อยากได้ของที่มีคุณภาพ
กับเงินที่เสียไปให้มันคุ้มค่ากันหน่อย ครับ

มีกลุ่มผู้เสียหายไปโพสต์ภาพของคนที่
ได้รับกล่องสุ่มจากคุณพิมพิพายนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อย เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะ ครับ
คือเราโฟกัสให้เห็นเลยว่าวันเดือนปีที่ผลิต

ส่วนโทรศัพท์มือถือที่ได้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่

น้ำหอมที่ได้เป็นน้ำหอมแบรนด์ไหมใช่
แต่สภาพเนี่ยคือชำรุดขึ้นสนิม

นี่ค่ะ ก็เลยทำให้คนที่ได้ของที่รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเนี่ย
เขาก็เลยรู้สึกว่าถูกเอารัฐเอาเปรียบไม่เป็นธรรมนะคะ
ไม่เป็นธรรมคราวนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยก็เลยต่อสายไปที่คุณพิมพ์ริพายนะคะ
ประเด็นนี้ประเด็นนี้เอ๊ะทำไมกล่องสุ่มมันกลายเป็นกล่องเสื่อม

คุณพิมพิพายก็เลยบอกว่าคือกล่องสุ่มเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยที่จัดทำกันกล่องสุ่มรหัสรักหนึ่ง

บอกว่าใส่ไปเลยใส่ไปเยอะคือเน้นปริมาณ
แต่อาจจะไม่ได้คำนึงเรื่องของวันที่จะหมดอายุของสินค้า
เรื่องของคุณภาพเพราะฉะนั้นยินดีที่จะรับผิดชอบ
ตอนนี้มีฝ่ายรับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้าทักมาแล้วนะคะ
คุณพิมพิพายยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกกรณีนะคะ

หรือไม่ถ้าใครอยากจะคืนเงินอะไรยังไงก็ว่ามาประมาณอย่างนั้น
นะคะคุณพิมพิพายก็ยืนยันนะคะ

แล้ววันนี้ทนายก็จะไปร้องเอาผิดที่สพปากเกร็ดแล้วก็สนห้วยขวาง
คุณพิมพิพรบอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาก็จะรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะคะ ครับ
คือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกเป็นแม่ค้า

ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เอาเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะ

ส่วนเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความ
บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่จะไปร้องที่จะไปแจ้งความ
อันนี้ตนเองก็พร้อมชี้แจงแล้วก็พร้อมที่จะชดใช้ให้

คือในระบบการดูแลลูกค้าของคุณพิมริพายเนี่ย

ทั้งกลุ่มที่ยังไม่ได้ของกับกลุ่มที่สินค้ามีปัญหา
ขณะเดียวกันเนี่ยช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
วันนี้ได้พาผู้ที่เสียหายนะบอกว่าเป็นผู้เสียหายจากการถูกหลอกโอนเงินรวม สี่หมื่น บาท
จากการซื้อกล่องสุ่มพิมพิพาย ไปแจ้งความที่สพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ผู้เสียหายเนี่ยคนนึงชื่อคุณนัทธวุฒิอีกคนนึงชื่อคุณชดาพร บอกว่าซื้อกล่องสุ่มของคุณพิมพ์ริพายราคา หนึ่งหมื่น บาท
พอได้มาเปิดดูแล้วพบว่าสิ่งของที่ได้ไม่สมกับราคา ได้ติดต่อขอคืน โดยได้รับการประสานจากเพจของคุณพิมรี่พาย ว่าเดี๋ยวจะคืนเป็นเงินให้ สองหมื่น บาท
วันนี้ทางแอดมินให้ผู้เสียหายโอนเงินมาใหม่จำนวนหนึ่งหมื่นบาท
หลังจากโอนไปแล้วมีการสอบถามไปที่เพจ ซึ่งแจ้งกลับมาว่าไม่เห็นยอดเงิน ว่าแอปของธนาคารเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าให้โอนมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จำนวน สองหมื่น บาทเพื่อเป็นการยืนยัน หลังโอนไปแล้วสุดท้ายเงียบหายติดต่อไม่ได้ ส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านจึงมาปรึกษาทนายรณรงค์เพื่อให้ช่วยตามเงินที่สูญเสียไป
ทนายรณรงค์บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบว่าคนที่แอบอ้างให้โอนเงินเนี่ยเป็นใคร เกี่ยวข้องกับคุณพิมรี่พายจริงหรือไม่
แล้วยังต้องการให้คุณพิมพ์ริพายออกมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ เพราะว่าพอไปไปรวมยอดจากซื้อกล่องสุ่มครั้งแรก หนึ่งหมื่น
พอติดต่อไปบอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบคืนเงินให้สองหมื่นแต่ต้องโอนมาก่อนหมื่นนึง
พอต้องโอนมาก่อนหมื่นนึงแล้วยอดไม่เข้าต้องโอนมาใหม่อีกสองหมื่นเพื่อยืนยันรวมเป็นว่าเขาเสียเงินไปสี่หมื่นบาท ค่ะ
ก็เลยอยากให้พนักงานสอบสวนเนี่ยลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเป็นหลักฐาน
เพื่อให้มีการตรวจสอบว่าตกลงแล้วเรื่องนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงบ้าง
หรือว่าใครมาสวมรอยแอบอ้างคุณพิมพิพายหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปรึกษากับทางพี่ทนายว่าเอ้ยผมจะมีทางอย่างไรที่ผมจะได้เงินตรงนี้คืนผมไม่ได้ต้องการให้เขาแบบจะเสียหาย
อะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเพียงแต่ต้องการคือเราโอเคของเราได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ของที่เขายังไม่ส่งให้เราใช่ไหมครับแค่นั้นเองแล้วก็เงินที่เราจ่ายเข้าไปที่ที่เขาเราไม่รู้ว่าเป็นตัวปลอมหรือตัวจริง
แต่มันมาจากจากเนี่ยครับในเนี้ยที่เห็นอยู่ อ่าคือกรณีตรงนี้มันก็จะมีอยู่หลายคนหลายที่อยู่ แต่ว่าต้องรอฟังด้วยนะครับเพราะว่าคุณพิมรี่พายเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลยมีใครไปสวมลงสวมรอยอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ค่ะ ค่ะ